ตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าล่าสุดตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาชายหญิงคู่นึงเขาเป็นแฟนกันนะคะ
ปรากฏว่าคาดว่าน่าจะทะเลาะกันฝ่ายชายเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำมัน
แล้วก็เอาไปตีตีตีตีตามตัวของฝ่ายหญิงพอฝ่ายหญิงน้ำมันเต็มตัวปุ๊บเนี่ย
เอาไฟแชคจุดไฟเผาทั้งเป็นเลย
เขาอาการสาหัสนะคะสุดท้ายเนี่ยจับตัวแฟนนุ่มที่ก่อเหตุได้แล้ว
เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นการเตรียมการมาจุดไฟเผาแฟนทั้งเป็นครับ
แต่เป็นลักษณะของการทะเลาะกันซึ่งหน้าแล้วโมโหก็เลยก่อเหตุนี้เนี่ยค่ะ
ตำรวจภูทรแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาได้รับแจ้งนะคะ
ว่านางสาวเอนามสมมุติอายุสามสิบห้าปีคนนี้ค่ะถูกไฟเผาอาการสาหัส
เหตุเกิดบริเวณข้างถนนวัดคลองสองอำเภอแปลงยาว
ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ จากการสอบถามญาติญาติของนางสาวเอ
จากนั้นเนี่ยก็เลิกรากันกับพ่อของลูกมาคบหากับแฟนใหม่ได้สักแป๊บหนึ่ง
แฟนใหม่คนนี้ เคยทำร้ายนางสาวเอจนจมูกหักมาแล้ว
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันมาโดยตลอดคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการหึงหวง
และคนที่ลงมือเผาก็น่าจะเป็นแฟนใหม่ของนางสาวเอนี่แหละค่ะ
ทางญาติก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจสพแปลงยาว
จับตัวแฟนใหม่ของนางสาวเอมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
อาการของนางสาวเอตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลและอาการยังสาหัสนะคะ
นางสาวเอทำได้แค่พยักหน้าในการตอบโต้สื่อสารเท่านั้นนะคะ
แล้วมันทำอะไรแกมั่งมันตบมันต่อยแกใช่ไหมแล้วมันจุดไฟเผาแกด้วยใช่ไหม ราดน้ำมันจุดไฟเผา มันเตรียมมีดกับน้ำ
มันมาใช่ไหม มันได้เตรียมมาไหม ไม่ได้เตรียมมา ไม่รู้
ไม่รู้หรือว่าไม่ได้เตรียมมา ไม่ได้เตรียมใช่ไหม
ไม่รู้แต่ตอนที่แกทะเลาะกับมันมันไปหยิบมีดกับน้ำมันมาจากที่ไหน

คือเขายังเจ็บหนักอะนะคะได้แค่พยักหน้าอะไรแบบนี้
แต่อย่างที่บอกว่าล่าสุดเนี่ยจับตัวแฟนนุ่มที่ก่อเหตุได้แล้ว
ตำรวจภูทรแปลงยาวจับนายสงกรานชัยโยอายุสามสิบปีได้ที่บ้านพักในตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวค่ะ
บังคับ ให้นางสาวเอแฟนสาวเนี่ยค่ะขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อไปตกลงปัญหาหัวใจกัน
แฟนสาวนั่งหน้าตัวเองนั่งโอบด้านหลัง
แบบนี้นี่แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
จุดหมายก็คือบ้านป้าของนายสงกรานแต่พอทั้งคู่ขี่รถไปจอดข้างบ้าน
บ้านป้าของนายสงกรานเนี่ยนะคะ ทะเลาะกันซะก่อนเนี่ย ครับ
มีปากเสียงกัน นายสงกรานบอกว่าโมโหค่ะ
ถอดกระจกรถจักรยานยนต์ด้านขวาตีไปที่แฟนสาว
อ่าตีไปที่หัวตีไปที่ตัวค่ะครับ
หลังจากนั้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจักรยานยนต์ล้ม
จักรยานยนต์ขึ้นมาตั้งแล้วก็เปิดเบาะเอาผ้าที่อยู่ใต้เบาะ
เปิดฝาถังน้ำมันเอาผ้าชุบน้ำมันในถังของถังน้ำมันรถจักรยานยนต์อะ
เอามาตีตีตีตามตัวแฟนอะจนแฟนเนี่ยโอ้โห
ตัวเต็มไปด้วยน้ำมันแล้วก็หยิบไฟแช็คในกระเป๋า
จุดไฟเผาแฟนสาวทั้งเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ถ้าบันดาลโทษะอย่างมาก
มันก็ตบตีนะ แต่นี่คิดไปถึงว่าเราต้องเอาผ้า ใช่
เอาชุบน้ำมันแล้วเอาผ้ามาตีเขาแล้วจุดไฟใส่อะค่ะ
เหมือนตัวแฟนนุ่มพยายามจะอ้างว่าไม่ได้เตรียมตัวมาที่จะจุดไฟเผาแฟนสาว
มันจังหวะโมโหจริงจริงอะไรแบบเนี้ย คือต่อให้ไม่เตรียมตัวแต่ความคิดคุณอมหิตมาก
ใช่คือแฟนสาวเนี่ยวิ่งแบบไฟลุกท่วมตัว วิ่งเข้าบ้านอะ
ไปหาป้าของนายสงกรานเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
ก็เลยมีการเรียกรถกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่นายสงกรานบอกว่าผมก็นั่งรถพยาบาลไปกับแฟนสาวด้วยนะ

แต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายสงกรานคนนี้นะคะ
ตำรวจเชื่อว่ามีการเตรียมการเพื่อเผามาเป็นอย่างดี
ตำรวจนำตัวเข้าห้องขัง
ทีมข่าวก็พยายามจะถามถึงสาเหตุนะคะ
ว่าทำไมถึงรุนแรงกับแฟนสาวขนาดนี้
แต่นายสงกรานหน้านิ่งมากเลยหน้านิ่งเฉยไม่ตอบอะไรกับสื่อมวลชนนะคะ
นี่ถ้าป้าเขาไม่อยู่แล้วไม่มีใครช่วยป่านนี้ก็
ใช่ สงสัยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ก็เจอกับป้าของผู้ต้องหานะฮะก็คือป้าพยาวนะ

ก่อนที่ทั้งคู่จะมาทะเลาะกันที่หน้าบ้านป้าเนี่ย
แล้วก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นทั้งคู่มีปากเสียงกันก่อน
ป้ากับลูกชายก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันนะครับ
ก็รีบเข้าไปห้ามแต่นายสงการไม่ฟัง
ยังคงทุบตีทำร้ายแฟนสาวอย่างหนัก
ทีนี้ป้าเห็นท่าไม่ค่อยดีก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
จะไปตามให้เพื่อนข้างบ้านมาช่วยห้าม
แต่พอกลับมาถึงบ้านภาพที่เห็นก็คือ
ฝ่ายผู้หญิงไฟลุกท่วมตัวนะฮะแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
บอกว่าช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหวแล้วหนูจะตายแล้ว
นี่ป้าบอกว่าได้ยินเสียงแบบนี้เลย
ตอนนั้นตกใจมากแล้วก็เลยบอกให้ลูกชายเนี่ย
ให้รีบช่วยดับไฟแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วผู้หญิงมันจะกลับผู้ชายเออผู้หญิงมันไม่ไปมันจะขออยู่นี่ผู้ชายมันล้างผู้หญิงแล้วก็ตีกันลูกชายก็ห้ามไม่ให้ตีห้ามไม่ให้ตีมันก็เตะหน้าตาแหกหมดแล้วฉันก็ไม่รู้จะทำไงก็ไปตามหลาน
ไปตามหลานนะขับรถไปตามอีกรอบกลับมามันเอาไฟเผาแล้วฉันมาถึงบ้านไฟไหม้เต็มตัวไฟ เต็มตัวเลยนะ ทั้งตัวทั้งหน้าวิ่งเข้าไปในบ้านไฟลุกเต็มบ้านเลยลูกชายคนเล็กอะ เออ
น้องลูกชายคนเล็กฉันวิ่งเข้ามาช่วย
จับออกมาแล้วก็ฉีกเสื้อผ้าเสร็จเอาน้ำ
ฉีดไปที่ผ้าที่ไฟไหม้แล้วก็ไปดับรถเครื่องที่ไฟไหม้อีก
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอก
ภูทรแปลงยาวบอกว่าแจ้งข้อหาสามข้อหาหนักนะคะสำหรับนายสงการคนนี้
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทำให้เสียทรัพย์และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าด้วยค่ะ
นี่ไงเสพยาด้วยไงก็นำตัวส่งสารจังหวัดฉะเชิงเซาในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคะว่าตัวแฟนสาวเนี่ยอาการหนักขนาดไหนสาหัสขนาดไหน
เดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำแฟนสาวเพิ่มเติมด้วยก็ยืนยันว่าคดีนี้เป็นการทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่โหดร้ายมาก
ตำรวจบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ ใช่ค่ะ แต่ตำรวจแจ้งข้อหาแบบนี้ถูกต้องแล้วครับ คือแจ้งหนักไปเลยฮะ
พยายามฆ่าโดยเจตนาอย่างนี้เลยไม่ต้องแบบเบาไปก่อนเดี๋ยวค่อยดูแล้วค่อยแจ้งหนักอะไรไม่ต้องแจ้งแจ้งหนักไปเลยนะครับ